เอาล่ะไปดูคนไทยช่วยกันวิกฤตไหนก็ตามนะครับ
ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะคนไทยไม่ทิ้งกัน
เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์นครปฐม
แจกผักกวางตุ้งฟรี หนึ่งพัน กิโลกรัมครับคุณผู้ชมครับ
แก่ชาวบ้านบอกว่าช่วยลดภาระ

แย่อีกแล้วแม่ก็บอกนะครับ
จารย์แป๊ะ เออนี่แหละฮะคือมีเจ้าของร้านเนี่ย
เอาผักมาถวายแก้บนพระเงินพระทองไงนะครับ
ผักกวางตุ้งสดหนึ่งตันครับคุณผู้ชมครับ
ตันเต็มถูกลำเลียงไปยังวัดสว่างอารมณ์
เพื่อถวายแก้บนพระเงินพระทอง
หรือว่าหลวงพ่อรวยนะครับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัด
โดยเจ้าของร้านสุมาลีค้าผักผลไม้ตลาดศรีเมือง
ที่ราชบุรีเล่าบอกว่าช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานู่น
โควิดรอบนู้นนะครับนะฮะ คือเธอประสบปัญหาด้านการเงิน
แล้วก็นะครับธุรกิจขัดทุนเพราะว่าได้รับผลกระทบจากโควิดรอบนั้นแหละ
ท้อแท้ทุกข์ใจมาไหว้ขอพรพระเงินพระทองครับ
ขณะนี้ธุรกิจเริ่มฟื้นตัวแล้วก็เลยเอาผักกวางตุ้งมาถวายแก้บนนะครับ
ให้กับวัดทั้งหมดเลยพระครูยะติธรรมานุยุทธ์นะครับ
หรือว่าหลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาสนะครับจึงนำผักกวางตุ้งแก้บนที่วางเรียงรายอยู่ทั้งหมด
จ่ายให้ชาวบ้านที่แวะมาทำบุญที่วัดรวมไปถึงชาวบ้านในระแวกใกล้เคียง
เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพทั้งยังจะนำไปประกอบอาหารแจกชาวบ้านด้วย
โอ้โหเยี่ยมเลยนะฮะแจกฟรีที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ระบาดรอบนี้แหละขณะที่ฤาษีเนรธาตุพุทธคุณแห่งอาสมฤาษีเนร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็มาร่วมแจกผักกวางตุ้งในครั้งนี้ด้วยฮะ